เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
โครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่มีการดำเนินการมาอย่างหลายปีในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ล่าสุดนะคะศาลปกครองมีคำสั่งออกมาแล้วนะคะ
โดยระบุว่าไม่ให้มีการก่อสร้าง
เนื่องจากระบุว่ามีการดำเนินการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
ได้ไม่คุ้มเสียและก็ที่สำคัญหวั่นว่าจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ริมสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะเมื่อมีคำสั่งให้ระงับการสร้างแบบนี้แล้ว
ชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ริมสองฝั่ง
คนที่ใช้วิถีชาวบ้านวิถีชาวเรือต่างๆต่าง
ก็ยิ้มออกแล้วก็ดีใจ เรื่องนี้เป็นยังไงติดตามจากรายงานค่ะ เป็นอันล้มพับไปเรียบร้อยกับโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพมหานครที่มีการผลักดันโปรเจกต์ยักษ์พลิกโฉมสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเลนจักรยานและถนนคนเดินในระยะ
แบ่งเป็นฝั่งพระนคร สามสิบหก กิโลเมตร และฝั่งธน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร

ไล่ไปตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดไปจนถึงสุดเขตกรุงเทพ
ภายใต้งบประมาณที่สูงถึง สามหมื่น ล้านบาท
ล่าสุดสารปกครองมีคำสั่งพิพากษาในโครงการพิพาท
ระหว่างเครือข่ายวางแผนและผังเมืองเพื่อสังคม
กับคณะรัฐมนตรีคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนา
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากระทรวงมหาดไทย
และกรุงเทพมหานครเป็นผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งถึง
สั่งระงับการก่อสร้างเนื่องจากไม่ชอบด้วยกฎหมาย
จนกว่าจะทำตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ในการจัดทำการรับฟังความเห็นประชาชน
อีกทั้งประเด็นสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม
ที่มองว่าการที่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ
มีความสำคัญทั้งในแง่เศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม
และวิถีชีวิตของผู้คนรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เมื่อโครงการพิพาทกำหนดให้มีการก่อสร้างสะพานและสิ่งปลูกสร้างอื่น
ล่วงล้ำเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง
จึงอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมาก
ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคุณภาพชีวิตคน
ที่จะต้องจัดให้มีการศึกษาและประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น
นี่คือภาพริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะบริเวณสะพานพระรามเจ็ด
ซึ่งสายน้ำเจ้าพระยาทอดยาวเข้าไปในเขตกรุงเทพมหานคร
ถือว่าเป็นหนึ่งในหมุดหมายของโครงการนี้
นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นวิถีสองฝั่งแม่น้ำด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวิถีชาวบ้านวิถีชาวเรือ
หลายปีที่ผ่านมามีการคัดค้านโครงการยักษ์โครงการใหญ่นี้
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ศาลปกครองมีคำสั่งในการระงับการสร้าง
โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้โครงการนี้ถูกล้มพับลง
เหนือจากผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว
เนื้อในของโครงการยังคาบเกี่ยวในเชิงสิ่งแวดล้อม
ทั้งทางธรรมชาติทางสังคมทางวัฒนธรรม
เพราะมีการตัดผ่านโบราณสถานหลายแห่งด้วยกัน
การต่อสู้ในภาคประชาชนออกมาคัดค้านโครงการยักษ์
ที่เหมือนเป็นการสวนกระแสหน่วยงานภาครัฐ
ที่ออกมาตบเท้าขานรับกับโปรเจกต์ใหญ่
สุดท้ายก็ถูกคำสั่งระงับยับยั้ง
จนกว่าจะดำเนินการตามระเบียบของสำนักนายก
เปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ทั้งนี้เพื่อพดุงไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมและสังคมเมืองกรุง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป